แหลกแยกวิพาคุณผู้ชมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ฮือฮามาก
คือน้องเนี่ยคันปากมากอ่านไปก็คันปากไป
นะอยากจะเมาส์เพิ่มเติมแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลแน่นเท่าเจ๊แจ๊คของเรา
ไปดูในคอมเมนต์กันเลยดีกว่าค่ะ
เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นในกองถ่ายกองถ่ายหนึ่งที่มีน้ำตกปลอยโปรยปลายมา

โอ้โหนางแบบว่านีดมากต้องการมาก
เรื่องโป๊แตกคือนางเอกก็มีแฟนอยู่แล้ว

เรื่องมันโป๊แตกตรงที่แบบว่าเขาเลยผู้จัดการกองโทรไป
แล้วปรากฏว่าโทรศัพท์มันโทรเข้าเครื่องผู้ชาย
แต่ผู้หญิงรับไงก็ตกใจเอ้าตายแล้วนางเอกฉันไปอยู่อะไร
ปรากฏว่าก็เดินไปตามส่องตอนเช้ารองเท้าเกยกันอยู่หน้าห้อง
คุณผู้ชมอยากรู้ว่าเป็นใครไปดูในคอมเมนต์เอานะคะ
แต่ที่แน่แซ่บมากนะคะดิฉันก็บอกไม่ได้
เพราะเรื่องราวนี้มันเฉาโฉเคยเป็นข่าวคึกโครมมาแล้ว
อยากบอกนางเอกวิกมาก

นะคะก็ตามติดกันต่อไปนะคะกับแชร์แรกแยกวิภา
ทุกวันเสาร์รับรองว่าแซ่บเวอร์แน่นอนค่ะ